รถไฟฟ้า แดงอาจจะรู้สึกนะครับ เกิดอุบัติเหตุขึ้นหลายครั้ง
ล่าสุดประชาชนที่ใช้ถนนโลโคโรดก็ได้เรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ขณะที่การรถไฟแห่งประเทศไทยก็ได้คาดโทษผู้ที่รับเหมา
และบริษัทที่ปรึกษาโครงการว่าจะชะลอการจ่ายเงิน
หากเกิดอุบัติเหตุซ้ำซาก
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณลินดาอุตมะครับ
แลนกั้นเสร็จอุปกรณ์ก่อสร้างตามแนวไซต์งานโครงการรถไฟฟ้าสายสีแดง
อุปกรณ์สำคัญที่จะป้องกันความปลอดภัย
ให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนกำแพงเพชรหกหรือโลคอลโรด
เพราะพวกเขากังวลว่าจะเกิดเหตุซ้ำรอย
มีวัสดุหรืออุปกรณ์ก่อสร้างร่วงลงมา
จนสร้างความเสียหายทั้งชีวิตและทรัพย์สิน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่สำรวจพบว่า
ยังมีบางจุดขาดการป้องกันตามมาตรฐานความปลอดภัย

เศษปูนจากการก่อสร้างติดอยู่ภายในแสลนจำนวนมาก
ทำให้เสี่ยงต่อการฉีกขาด
จักรยานยนต์รับจ้างที่ใช้เส้นทางนี้เป็นประจำบอกว่า
เวลาที่ขับผ่านต้องระวังเป็นพิเศษ
เพราะไม่รู้ว่าสิ่งของจะร่วงหล่นมาเมื่อใด
จึงเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เพิ่มความปลอดภัยให้มากกว่าปัจจุบัน
ภาวะอย่างนี้เวลาเราไปส่งผู้โดยสาร กลัวจะโดนเราอย่างนี้นะ safe มากกว่านี้อีกเพราะว่าถ้ามันเหตุเกิดขึ้นมาแล้วมันแก้ไขไม่ได้เลยนะครับมีแต่สูญเสียอย่างที่ดอนเมืองอย่างนี้ ผมเห็น น่าเศร้าใจครับ
อุบัติเหตุครั้งล่าสุดเกิดจากคนงานฉาปูน

ร่วงลงมาโดนกระจกรถยนต์แตก
ต้นเหตุมาจากความไม่เรียบร้อยในการติดตั้งแผ่นป้องกัน

หล่นลงกระจกรถยนต์ของผู้เสียหายที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ค่ะ
ซึ่งทางผู้รับเหมาและการรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะ
ก็ได้มีการรวบรวมรายชื่อเจ้าหน้าที่

เพื่อนำรายชื่อทั้งหมดเข้าสู่กระบวนการลงโทษค่ะ
รองผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือลฟท.

และไล่ผู้ปฏิบัติหน้าที่ออกจากงาน และเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำ รฟท.จะทำหนังสือแจ้งอย่างเป็นทางการ ไปยังบริษัทผู้รับเหมาและบริษัทที่ปรึกษา หากพบว่าเจ้าหน้าที่ไม่ปฏิบัติตามกฎความปลอดภัยที่หน้างาน

บริษัทต้องไล่ผู้ปฏิบัติงานออกจากไซต์งานทันที
นอกจากนี้หากเกิดอุบัติเหตุซ้ำอีก
จะชะลอการจ่ายเงินให้กับผู้รับเหมาและที่ปรึกษา

และเชื่อได้ว่าไม่เกิดอุบัติเหตุอีก
คือเราก็จะไปพยายามหาวิธีการลงโทษที่มากกว่านี้นะครับ
แต่ในเบื้องต้นที่ผมประชุมกันในวันนี้เนี่ย
เราก็มองเห็นช่องทางที่เราจะทำโทษ

อย่างอย่างเขาเรียกว่าเป็นยาแรงได้ในระดับหนึ่งแบบนี้
สำหรับการก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีแดงช่วงบางซื่อรังสิต
รฟทคาดว่าจะสามารถก่อสร้างแล้วเสร็จได้ตามกำหนด

ลินดาอุตมะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน